คุณผู้ชมคะเกะกะกองถ่ายในวันนี้นะคะ อยู่กับทอปัดค่ะ วันนี้ปัดพาคุณผู้ชมบุกมาที่งานบวงสรวงเปิดกล้องละครนะคะ
เขาบอกว่าพระเอกนางเอกเรื่องนี้นะคะสวยหล่อกันทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุยกับเขาข้างในกันค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่ในงานบวงสรวงแล้วนี่ตอนนี้เรามาเกะกะพี่พับ

โอเคขอบคุณ
เกะกะหน่อยนะคะพี่พัท ขอบคุณค่ะ
อันนี้คืออย่างไรคะ

อันนี้ก็คือไม่หนาว งงมากเหมือนเราอยู่คนละประเทศ ช่วงนี้หลงซีรีส์ซีรีส์มาก
ติดซีรีส์แบบว่าจีนเกาหลี

โอปป้าอยู่ในใจไหมคะ มีหลายคนมาก

ไปเที่ยวทะเลนะคะดำน้ำเพราะว่าว่างมากเลยค่ะ
พี่พัทค่ะสวัสดีค่ะ

เกะกะ เกะกะกองถ่าย แต่เคยหลงอะไรไหมคะแบบ เกะกะแปลว่ายังไง

เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง เฮียบอยเฮียหน่อง
อะไรอย่างเงี้ย น่าจะหลงแฟนแล้วตอนนี้ อุ้ย ทั้งสองคนเลยเหรอคะ
น้องน้อง ไม่พูดไปเดี๋ยวผม อ๋อน้อง

ปล่อยข่าวนะคะเปล่าไม่มีสบอยมี

บ้านผมก็จริงๆก็เข้าใจแหละว่า

คือมันก็ยังไม่มันพอมันไม่เจอ
คนที่ใช่เนาะ ผมว่าก็

ดูคนที่แบบเออมันใช่เราก็ใช่ดีกว่า
โอ๊ยผมก็ไม่มีเหมือนกัน

ขออนุญาตมาเกะกะหน่อยได้ไหมคะ เฮ้ยสัมภาษณ์เรื่องอะไร

เชียร์เชลซีเพราะทีมผมก็อยู่
ค่ะคนนี้พี่เชลซีได้ไหมคะ จริงๆ

เงียบ เป็นไงคะ เรื่องนี้เป็นไงคะเห็นบอกว่าลง เงียบ หน่อย

น่าจะเรื่องเรื่องความรักแหละ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ ตอนนี้ไม่แล้วตอนนี้ ไม่แล้วตอนนี้ยิ้มแล้ว ใช่ ค่ะแต่ ตอนนี้นะคะไม่ร้องไห้แล้วยิ้มแล้ว ใช่ไหมคะ หัวใจสีชมพู เขินเขิน

ตอนนี้ไม่ลงแล้ว